ส่วนใครที่บอกว่ารออยู่แล้วอย่างที่คุณใบตองบอกรีบหน่อย
ใช่สิวันนี้มันวันอะไรเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของความหวังในการที่จะโชคดี
บางคนบอกว่าหลวงพ่อคูณศรีจะนำโชคลาภมาให้
หลายคนก็เลยไปหาแห่ซื้อเลขหลวงพระคูณ
แต่บางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อคูณให้เลขอะไรมาก็ถือว่าดีหมดอะ
ไปดูบรรยากาศของการซื้อขายสลากินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยดีกว่า

ที่ตลาดบ้านศรีฐานตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่น
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่างวดนี้นี่ขายดีมากเลย
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาถามหาซื้อเลขดังหลวงพ่อคูณแหละ
ซึ่งเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่ามีเยอะมากมาย

ดูแล้วนี่นะคะต้องไปวิเคราะห์กันเอาเองว่า

ซึ่งบอกว่าเลขดังหลวงพ่อคูณเนี่ยขายหมดตั้งแต่เริ่มวางแผงได้ไม่กี่วันนะคะ
เรียกได้ว่าคนรักในการเสี่ยงโชคก็จะควานหาตัวเลขที่เกี่ยวกับหลวงพ่อควรกันแบบไม่ยั้ง
ซื้อกันแบบจัดเต็มแต่ก็มีบางส่วนนะคะที่ไม่คิดแบบนั้น
คือถ้าหาเลขหลวงพ่อคูณไม่ได้เนี่ยเอาเลขอื่นก็ได้
ถือว่าท่านให้โชคถึงที่แล้วก็ซื้อไปเหอะเลขไหนก็ถือว่าโชคดีทั้งนั้น
เพราะว่าไปถึงขอนแก่นแล้วไงคุณคะ
เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรนี่นะคะพ่อค้าแม่ขายก็บอกว่าขายดิบขายดี
ไปฟังเสียงยืนยันกันหน่อยค่ะ
พ่อคูณแล้วก็เลขเครื่องบินแล้วก็เลขของ รถนายกนะครับ ตอนนี้หมดหรือยังครับเลขพวกนี้ หมดแล้วครับ ส่วนมากส่วนใหญ่ก็มาซื้อแต่เลขหลวงพ่อคูณนะคะขายดีมากเลยก็จะไม่มีแล้วตอนนี้ค่ะตามแผงเหลือแต่เลขอื่น เลขอื่นคนก็ซื้อค่ะเพราะว่าอยากเสี่ยงดวงได้ลุ้นกันสนุกสนาน พรุ่งนี้ก็รวยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็รวยแล้ว

ผมมันมีในใจอยู่แล้วเลขที่เด็ดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ก็ไม่รู้แล้วนะที่เด็ดของคุณชนะเนี่ยมันจะโชคดีหรือเปล่า
แต่ที่แน่แหละนะวันนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

เดี๋ยวก็ไปลุ้นดูแล้วกันว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยคุณจะโชคดีกันหรือเปล่านะคะ
แต่หลายคนที่เริ่มใส่ศรัทธาหลวงพระคูณก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยความโชคดีคนที่จะถูกรางวัลเนี่ยมันก็อยู่ที่โชคชะตา

โดยเฉพาะใครที่ยึดเอาแนวทางคำสั่งสอนของหลวงพ่อคูณมาปฏิบัติใช้เนี่ย
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของดวงเหมือนกัน
คือหลวงพ่อคูณท่านสอนเอาไว้อย่าไปยึดติด
หลายคนไปยึดติดว่าอยากจะได้เลขดังหลวงพ่อคูณ

เอ้าเพราะฉะนั้นหลวงพระคูณบอกไว้
อย่าไปยึดติดเพราะฉะนั้นเลขอะไรก็ได้
ยังไงก็ได้เพราะหลวงพ่อคุณบอกว่าชั่วดี อยู่ในกะโหลก
มาเขกโป๊กจำไว้ให้ดี

ก็จำไว้ให้ดี ว่าชั่วดีใน จำไว้ให้ดี
ขึ้นใจคุณชนะคุณได้มาแล้วสิลอตเตอรี่เนี่ย
ผมได้มาแล้วหนึ่งใบลอตเตอรี่ผมบอกเลยนะ
แต่อย่างไรแต่ว่าเลขนี้เป็นเลขที่มงคลฝุดจริง
บอกเลยนะเป็นเลขที่ผมรักมาก
แล้วก็อยู่ในหัวจิตหัวใจผมมาตลอดทั้งชีวิต
นั่นก็คือเลขนี้
มีแต่สิ่งดีมามอบให้กับคุณผู้ชม
สาม สอง นี่เดี๋ยวคุณซื้อตอนไหน
นี่ของงวดล่าสุดเลยของงวดที่กำลังจะออก

คุณอันนี้ของคุณอะไร
อ้าวคุณชนะคุณมีหลักฐานไหมอะ

ผมว่านะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวได้มีอีกคดีหนึ่งแน่นอนเลย

แต่มันไม่ถึงสามสิบล้านมันใบเดียว
ยวหกล้านเอง